โชว์ นะฮะในช่วงไทยรัฐนิวโชว์ช่วงค่ำวันนี้นะครับใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยหมายจับสองคนที่สารอนุมัติหมายจับนะครับ
ก็คือครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน นะฮะใช่ค่ะ
เจ๊บ้าบินนี่เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นบ้านนะ นางรัตนาพรสุภาทิพย์นะคะ
นี่นี่คือบ้านเจ๊บ้าบิน มีท่านผู้ชมไลน์เข้ามาที่หน้าจอของเรานะคุณเขียนมาสอน
บอกเอ๊ะวันนี้ไม่เห็นภาพที่เจ๊บ้าบินเลยนี่ฮะมาแล้วฮะภาพมาแล้ว
เข้าไปตรวจค้นเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ตำรวจได้ทั้งหมายสารที่เป็นหมายจับแล้วก็หมายค้น
ใช่ค่ะก็เจ๊บ้าบินก็ถูกออกหมายจับสามข้อหา
ซึ่งเป็นข้อหาเดียวกับครูปรีชานะคะ นี่เข้าไปถึงข้างในเลยนะฮะเนี่ย
ก็คงต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอะนะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของครูปรีชาเจ้าหน้าที่ไปทั้งที่ทำงานก็คือที่โรงเรียนแล้วก็ไปที่บ้านด้วย
ในส่วนของเจ๊บ้าบินเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาที่บ้านนะคะ
เพราะอยู่ที่บ้านตั้งแต่เช้าอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนนะฮะ
ความจริงก็อยู่ที่บ้านมาหลายวันแล้วนะไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่
สื่อมันหลายวันเนี่ยค่ะเห็นเจ๊แล้ว
นี่นะคะ ก็อาจจะต้องเตรียมข้าวเตรียมของอะไรด้วยนะครับ

ใช่ค่ะต้องมาที่กองบังคับการปราบรามเหมือนกับครูปรีชานะคะ
ต้องมาที่เดียวกัน ตอนนี้เจ้ากำลังพูดคุยเจรจากับเปียวินอยู่นะครับทางจะเข้า
เมื่อเช้านักข่าวถามเจ๊บ้าบินนะนะว่าเอาหมายจับออกแล้วเจ๊จะยังไงต่อ
เจ๊ก็บอกว่าก็ตำรวจยังไม่ได้มานะตอนนี้ตำรวจก็มาแล้วนะฮะก็ต้องดำเนินการต่อไป
ถูกต้องค่ะทีนี้ครูปรีชาค่ะ
ก็เราก็รายงานความเคลื่อนไหวต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะแต่อยากจะย้อนไปนิด
ที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยครูปรีชาบอกว่าฝันดีฝันว่าตัดผมทรงใหม่
ไม่ได้มีแค่ผมข้างมีผมทั้งหัวเลย

ใช่ค่ะเราก็เลยขออนุญาตครูปรีชาทำนายฝันให้ครูหน่อย

คือจริงแล้วเนี่ยทางโหราศาสตร์ฝันแบบนี้ไม่ดีนะคะ

แต่ครูบอกครูฝันดีฝันว่าสระผมตัดผมทรงใหม่
แต่ทางโหรศาสตร์บอกว่าจริงแล้วเนี่ยการฝันว่าอะไรที่เป็นเล็บเป็นผม
อวัยวะในร่างกายเนี่ยเอาออกไปเนี่ยมันเป็นลางร้าย
คนฝันจะมีเคราะห์ยิ่งครูมีคดีความหมายถึงต้องขึ้นโรงขึ้นศาลและถูกดำเนินคดี

ไม่ค่ะไม่ค่ะถ้าเขาฝันจริงและพูดความจริงนะคะ
การที่เราสูญเสีย สิ่งที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายออกไปในฝัน

พูดแล้วก็ครูบาอาจารย์ พูดวิชาวิชาการเนาะถ้าฝันฝัน
หัวค่ำฝันนี่แบ่งออกเป็นสามช่วง
นอนปุ๊บฝันกินมากฝัน

แปลว่าจิตใต้สำนึกพาฝัน
แต่ถ้าฝันใกล้รุ่งนะคะช่วงที่สามของการฝัน
ถือว่าเทพบอกข่าวหรือเป็นเทพนิมิตร
เป็นนิมิตจากสวรรค์ค่ะที่จะมาบอกข่าวเรา
การที่ฝันว่าได้ตัดผมก็อาจจะได้ตัดผมใหม่จริงนะคะ อาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริง
แต่อะไรก็ตามที่ตัดออกไปจากร่างกาย ตัดนิ้วตัดเล็บตัดแขน ตัดผมอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นการสูญเสียมากกว่าโชคลาภค่ะ
นี่เป็นอาจารย์ห่วงจุ้ยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อาจารย์จุฑามาศมณีฤทธิ์
ออกมาวิเคราะห์ถึงความฝันของครูปรีชาคืนก่อนก่อนที่จะถึงวันนี้วันชี้ชะตาเนี่ยค่ะ
แล้วทางโหรศาสตร์เขาบอกว่าการที่ออกมาเล่าฝันไม่ได้หมายถึงการแก้เคล็ดนะ
ถ้าจะแก้เคล็ดจริงก็คือต้องไปตัดผมจริงหรือไปตัดเล็บจริงเป็นการแก้เคล็ด
แต่เช้าวันนี้ครูปรีชาบอกว่าเมื่อคืนก็ฝันอีก
ใช่เมื่อคืนก็ฝันนักข่าวไปสัมภาษณ์ก่อนออกจากบ้านไปทำงานนะฮะ
ครูปีชาบอกว่าก็กินได้นอนหลับเมื่อคืนฝันดีมาก
ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลมาปกป้องที่บ้าน
ก่อนไปทำงานเมื่อเช้า ลองฟังดูหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
กังวลใจไหมนะครับ ก็ไม่ได้กังวลใจนะเพราะ
จริงจริงน่าจะเป็นหมายเรียกมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าหมายจับเนี่ย
ถ้าหมายจับเนี่ยครูไม่ได้หลบหนีไปไหน ถ้าไม่หลบหนีเนี่ยก็คือต้องใช้หมายเรียกนะครับ
แต่วันนี้ผมไปทำงาน นะครับก็คงใช้หมายเรียกมากกว่า
เมื่อคืนฝันดีมากเลยครับ ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลครับมาปกป้อง ฝันว่าอะไรคะ
ที่บ้านเลยเหรอคะ ครับ สันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คือในชั่วโมงนั้นจะมีชั่วโมงสอนจะให้ทิ้งนักเรียนมาดูเกาะติดตรงนี้แหละครับ

อันนี้คือล่าสุดเมื่อเช้า แต่ว่าเอาเป็นว่าณขณะนี้ทั้งครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ถ้านับจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยก็ยังยืนยันว่านี่เป็นเพียงแค่ขั้นพื้นฐานเริ่มต้น
ใช่ค่ะ ในชั้นของหลักฐานของตำรวจซึ่งยังไงก็ต้องไปต่อที่อายการกับศาลถึงจะถึงที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดไปสู้กันในชั้นศาลอย่างน้อยห้าปี

ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดเรื่องนี้กันต่อนะคะ